เอาไปทดลองปรากฏว่าเครื่องขัดข้องทางเทคนิคก็เลยพยายามว่ายน้ำ
เพื่อจะไปเอาเครื่องกลับมาแก้ไข
แต่ปรากฏว่าเป็นตะคริวก็เลยจมน้ำเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า

พ่อแม่ของนายอดิเชษมุกอิ่มอายุสิบแปดปี
นักเรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยอาชีวศึกษา
เทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์จังหวัดชนบุรี

รวมถึงผู้อำนวยการและคณะครู
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณริมสะน้ำ

ซึ่งผู้เป็นพ่อและแม่ยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียลูกชายอย่างกระทันหัน
นำซ้ำเครื่องเก็บขยะที่ทางลูกชายกำลังไหว้ไปเก็บขึ้นฝั่ง
จนเป็นตะคริวยังเป็นวิชาสุดท้าย
ที่จะจบการศึกษาอีกด้วย
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังจากนายอดิเชษ
จมอยู่ในสระน้ำข้างอบตบ้านเก่า
ขณะนำโปรเจกต์งานซึ่งเป็นเครื่องเก็บขยะในคลอง
บังคับวิทยุไร้คนขับมาทดลองก่อนส่งปิดงาน

แต่ขณะเกิดเหตุเครื่องบังคับไปได้เพียงหนึ่งร้อยเมตร

ไม่สามารถบังคับเอากลับมาได้
นายอดิเชษจึงว่ายน้ำไปเก็บ
พอถึงเครื่องเกิดเป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิต
พ่อและแม่ของผู้ตายเปิดเผยทั้งน้ำตาว่ารู้สึกเสียใจ
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวัง
หลังทราบข่าวช็อกทำอะไรไม่ถูก

กับพ่อและแม่ที่บ้านเกิดในจังหวัดอุตรดิตถ์

เสียใจครับ เพราะว่า

เรียนดีตลอดเขาเป็นเด็กดี

นายวิชัยพินิษฐ์คนขับรถหกล้อ

ซึ่งมาจอดพักเที่ยงใต้ต้นไม้ใกล้สระน้ำ

ส่งเสียงดังตามภาษาของวัยรุ่น

ว่ายตรงไปที่เครื่องเก็บขยะที่อยู่กลางสระ
คนแรกไหว้จากฝั่งไปจนถึงอีกฝั่ง
คนที่สองยังไหว้ไม่ถึงตรงกลางสระ
ก็หันหลังไหว้กลับเข้าฝั่ง
ส่วนผู้ตายไหว้มาถึงตรงกลางสระ
เกิดเป็นตะคริวจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
ต่อมาเพื่อนที่อยู่บนฝั่งตะโกนให้คนช่วย

จากนั้นไม่นานมีนักศึกษาอีกสองคน

เพื่อเข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่ทันผู้ตายจมน้ำหายไป
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทางครอบครัว
ได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว
โดยมีเพื่อนผู้ตายล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน